เป็นรถกระบะคันหนึ่งขับอยู่ตามท้องถนนนี่แหละฮะ
ด้านหลังก็บรรทุกคนเต็มหลังรถเลยนะ
แต่ว่ามีการบรรทุกอ่า

พาดตรงกลาง พาดตรงกลาง

คนห่วงเรื่องของอันตรายมากไปดูนี่ฮะ

คือถ้าดูก็เหมือนนั่งบนหลังคารถนะคะ
ครับแต่จริงเป็นนั่งบนบันไดไม้ไผ่ที่ถูกพาดอยู่อย่างนี้
ก็น่าจะเป็นรถกระบะที่รับคนงานก่อสร้างแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ผู้ใช้ถนนใช้รถรายหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้
จอดติดไฟแดงบริเวณสี่แยกเขตตัวเมืองจังหวัดตาก
ช่องทางขาขึ้นมุ่งหน้าไปยังจังหวัดกำแพงเพชร
นี่เส้นทางข้ามจังหวัดด้วยนะ โดยมีคนนั่งอยู่ท้ายกระบะจำนวนมาก ค่ะ
และที่น่าตกใจคือนี่แหละครับคนนั่งอยู่บนบันไดไม้ไผ่
คล้ายกับนั่งบนชั้นสองหรือว่าบนหลังคารถและรถก็เคลื่อนที่ไปแบบนี้เลยคุณ
ซึ่งคนที่นั่งอยู่ด้านบนบันไดไม้ไผ่มีประมาณ สองถึงสาม คน
บางคนก็นั่งบางคนก็นอน
ทำให้ผู้ที่บันทึกภาพนี้บอกว่าโอ้โหหวาดเสียว
แล้วคิดดูว่าคนบนท้องถนนที่เขาเห็นเขาก็ต้องหวาดกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุไปด้วยนะครับ
เขาบอกว่าถ้ารถมันเลี้ยวรถเบรกกระทันหันรถเสียหลัก
แค่รถกระบะเนี่ยก็เทกระจาดแล้วแต่นี่มี
เป็นนั่งบนบันไดไม้ไผ่แบบนี้ก็ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
เขาก็เลยฝากเตือนมาให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็ภาพนี้เผยแพร่ไปก็อยากให้มีการดำเนินคดีด้วยนะฮะ

บันไดไม้ไผ่เถอะค่ะเพราะมันอันตรายมากเลย

แต่อย่างนี้ผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมายการจราจร
กรมการขนส่งก็ดีจับหมดปรับด้วย
แต่ที่เป็นห่วงคือเป็นห่วงอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อท่าน